คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องราวบนท้องถนน

คนที่ลงโพสต์ในโลกโซเชียลเขาบอกว่า
มาอีกแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้ว

กราบมาอีกแล้ว
ไม่รู้จะพูดยังไงคุณมันไม่สุภาพ

คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้กันหน่อย
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่คลิปนี้
เผยแพร่ลงในโลกโซเชียลเยอะเลยนะครับ
ว่าคนเราก็มีพ่อมีแม่
และทำไมจะต้องไปกราบเท้าเขาด้วย
ฉันทำผิดอะไรเอาไปดูครับ
เขียนมันลงมากราบ ก็กลับก็กลับก็กลับ เฮ้ยรถซิ่ง
ลงมากราบบาธาผมเดี๋ยวนี้
นี่ผมพูดเพราะไปไหมฮะ ค่ะ

คาดว่าน่าจะมีการกระทบกระทั่งกัน
เฉียวชนระหว่างรถบัสกับรถตู้อัลพาร์ท

เหตุเกิดอีกแล้วกราบตีนกูมาอีกแล้วฮ่าฮ่า

ชายคนหนึ่งที่สวมหมวกอยู่ในอาการโมโหอย่างหนัก
และตะโกนบอกให้คนขับรถบัสเนี่ย
ลงมากราบเท้าตนเอง
หลายรอบด้วยกันที่ตะโกนมาแบบนี้

จะพยายามยกมือไหว้ขอโทษจากบนรถแล้วก็ตาม
แต่ชายที่ใส่หมวกชายคู่กรณียังไม่พอใจ
ยังตะโกนต่อว่าด่าทออย่างรุนแรง

พูดจาเสียดสีอย่างรุนแรงต่อไป

เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลง
แคปชั่นเหตุเกิดอีกแล้ว
กราบตีนกูมาอีกแล้ว ห้าห้า เนี่ยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นกราบรถกู้อันนั้นก็นานแล้วนะฮะ

สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
เจ้าของโพสต์ได้ขยายความว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ชนกัน
แต่เรื่องของเรื่องคือรถหรูอัลพาร์ทคันสีขาว
แซงรถบัสคันนี้ไม่ได้
จอดรถแล้วก็ลงมาหาเรื่องซะเลย
หลายคนพอรู้ต้นสายปลายเหตุแล้วพากันวิพากษ์วิจารณ์
กลับไปที่ชายเรื่องของ กลับไปหาเรื่องของคนขับรถบัสนะครับ
และยังตั้งคำถามว่าใหญ่แค่ไหน
ถึงเรียกคนอื่นลงมากราบเท้า
หรือคิดว่ารวยแล้วขับรถหรูแล้ว
ทำอะไรก็ได้นี่เสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนข้อเท็จจริง
ดูภาพจากที่เผยแพร่ในโซเชียล
แล้วก็เรียกตัวทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำต่อไป
อันนี้ทางเจ้าของโพสต์เขาก็โพสต์ไว้นะครับ
บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าคนขับรถบัสเขาก็มีพ่อมีแม่
เขาไปยกมือกราบเท้าพ่อแม่ไม่ดีกว่าเหรอ?
อันนี้ที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลนะครับ